พาไปดูต่อค่ะอีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นอปพรสายโหด
คือไปทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยไกด์ ครับ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หัดใหญ่สงขลานะคะคุณผู้ชม
สาเหตุที่ต้องไปทำร้ายแบบนี้เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าไก๊จอดรถแบบไม่เป็นระเบียบ
แล้วก็เรื่องนี้อพปรเขาบอกว่าอยากให้ฟังความสองข้างด้วย
ว่าฝั่งทางอพรก็โดนอะไรบ้างนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม

นี่ครับโอ้โหกลิ้งออกมาแบบนี้
ยังถูกตามมาเตะมาต่อยแล้วก็เตะเข้าไปที่ใบหน้านะครับ

ลานจอดรถที่ตลาดน้ำคลองแหที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ

เขาโดนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือ
หรือว่าอพรของเทศบาลเมืองคลองแหเนี่ย
เตะด้วยต่อยด้วยจนลงไปอยู่กับพื้นนะคะ

แล้วก็มีอพรอีกสองคน
รวมถึงผู้ชายอีกคนนึงพยายามจะเข้าไปห้าม
ที่เหลือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะคือเข้าไปห้ามนะ ใช่ครับ

ก็เชิญทั้งสองฝ่ายไปที่โรงพักไปคุยไปเจรจากันครับ
ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะคือนายสิทธิชัยชุมแก้ว

แล้วก็มาเจอรถของไก๊มาจอดขวางทาง
เขาก็ยอมรับว่าเขาทำร้ายไก๊คนนี้จริงนะครับ
ส่วนไกด์ที่ว่าเนี่ยคนที่โดนเตะเนี่ยนะคะก็
นายภัยบูลวัชรพาณิชย์อมร
เขาก็เป็นไกด์อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่อะค่ะ
วันนั้นพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แล้วคุณตอนที่ไปเจรจากันที่โรงพัก

ตึงแหละคือโกรธแล้วก็โมโหสุดขีดอะค่ะ
ตอนไปถึงโรงพักตอนแรกเนี่ยนะตำรวจจะต้องรอเลยยังคุยกันไม่ได้
รอกว่าจะเริ่มเจรจาได้ต้องให้แบบเย็นลงก่อน
สงบสติอารมณ์ลงก่อนถึงจะหาข้อยุติกันได้
ซึ่งทางฝ่ายอปพรเนี่ยนะคะเขาก็ยอมเสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็บอกว่าจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับไกด์ที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งจากการสอบถามไกด์ที่เป็นคนเจ็บเนี่ยไกด์เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าผมเนี่ยพานักท่องเที่ยวต่างชาติไปที่ตลาดน้ำคลองแห
แล้วก็ได้จอดรถที่ลานจอดรถตรงนี้
แต่ถูกทางเจ้าหน้าที่อพรมาเตือน

ซึ่งผมก็ตอบกลับไปนะบอกว่าขอเวลาทำความสะอาดรถแป๊บเดียว
เดี๋ยวจะมาเลื่อนรถให้แต่ว่าทางอปพรไม่ยอม
เขาบอกว่าไม่ได้ยังไงต้องเลื่อนทันทีเลย
ทีนี้แหละก็เลยมีปากเสียงกัน
จนโดนเตะโดนต่อยจนน่วมแบบนี้เลยนะคะ
รองเท้าปพรเป็นคอมแบตนะคุณ
เตะเข้าใบหน้าเนี่ยโอ้โหเจ็บนะฮะ ค่ะ
ฟังเสียงไก๊ผู้บาดเจ็บหน่อยนะคะ
โดนหมัดหมัด แล้วก็น่าจะโดนเท้าด้วยตอนที่

ทีนี้อาจจะจอด ไม่ค่อยได้เป๊ะนักเท่าไหร่

ทีนี้ ก็ได้มีคนมาตักเตือนให้ผมได้ไป

ทีนี้หัวหน้าชุดที่เป็นผู้ก่อเหตุก็เลยเข้าไปเคลียร์

แล้วก็ยอมรับนะว่าบันดาลโทษะก็เลยลงมือก่อเหตุตามคลิปนะคะ